คือไปกินก๋วยเตี๋ยวนั่งยังไม่ทันไรเลยฮะ
ถูกเตะร่วงตกจากเก้าอี้เลยครับ
คือผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่ ค่ะ
เนี่ยแล้วแล้วเห็นหนุ่มเสื้อดำนี่เพิ่งมานั่งนะฮะ
แล้วจังหวะตรงนี้ฮะ คือมันแหม่จังหวะมุมกล้องมันอยู่แบบ

แล้วก็จะปล่อยภาพต่อเนื่องไปเพราะว่า
หลังจากที่เนี่ยมามาเตะเขาแล้ว
เขาล้มตกเก้าอี้ไปแล้วนะ
นี่แม่เขาก็หันมาดูลูกชายเกิดอะไรขึ้นนี่เอ้า
แล้วไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวต่ออีกสองสามคำ

ก่อนจะพากันเดินออกไปจากร้าน
แล้วก็ขับรถออกไป
ที่ร้านนี่พนักงงพนักงานเขาก็งงกันหมดนะฮะนี่เห็นไหมนั่งอยู่แป๊บนึงแล้วก็ไปแล้ว
คือไม่ได้ว่าไปสนใจใยดีเขาเลยว่าเออ คือคำถามมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย
ทางเจ้าของร้านนะครับแล้วก็พนักงานที่ร้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊น้อยอยู่ที่ตำบลสเม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะฮะ
นี่ร้านนี้นะครับ เราไปคุยกับเจ้าของร้านแล้วก็พนักงานในร้านนะฮะ
นี่ครับ คือทางเจ้าของร้านบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วง สิบเอ็ดโมงกว่าๆเกือบเที่ยง
เจ้าของร้านเสื้อน้ำเงินนะ ลายจุดขาวส่วนเสื้อสีชมพูนั่นน้องพนักงานของร้านนะครับ
ซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยในคลิปในกล้องวงจรปิด
ทางร้านบอกว่าคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาเป็นลูกค้าประจำ
จะมากินก๋วยเตี๋ยวประจำเพราะว่าเขาทำงานอยู่ไม่ไกลร้าน
คือเป็นลูกค้าประจำขนาดที่ว่ามาแล้วแบบไม่ต้องสั่งอะ อืมรู้เลยจะกินอะไร
จะกินเส้นเล็กเส้นใหญ่แบบไหนอะไรยังไงรู้เลยคนที่ทำร้ายไม่รู้จักไม่เคยมา
เขามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่พอนั่งกินไปปุ๊บคนเสื้อดำมาถึงก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ
เหมือนกับเงยหน้ามาสบตากันแวบนึงเท่านั้นแหละลุกขึ้นไปเตะเขาเลยคนที่ทำร้ายคือเสื้อขาวนะครับพอไปเตะหนุ่มเสื้อดำ
เสร็จแล้วเนี่ยมากินก๋วยเตี๋ยวต่ออีกคำสองคำก็สั่งเก็บเงิน
แล้วก็เดินไปกับแม่ไปขึ้นรถที่จอดอยู่หน้าร้านเป็นรถยนต์แล้วก็ขับหายไป
จากนั้นทางร้านเนี่ยเขาก็เข้าไปช่วยเหลือทางทางฝั่งคนเจ็บนะว่าเออเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ
คำถามก็คือว่าไปเตะเขาทำไม ที่ร้านนะฮะพนักงานร้านยืนยันว่าเสื้อขาวเนี่ยพอไปเตะเขาเสร็จแล้วเนี่ย
พูดกับแม่บอกว่าก็เสื้อดำมันมองหน้า บอกก็เสื้อดำมันมองหน้า คือผมก็มานั่งดูคลิปนะคุณเขมสอน โอ้โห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

ไม่ได้รู้สึกว่าเขาไปตั้งใจมองหน้าอะไรผู้ก่อเหตุเลย
โอ้โหเดี๋ยวฟังทางเจ้าของร้านแล้วก็พนักงานที่ร้านหน่อยนะฮะ
เราเนอะมานั่งหันหน้าเข้าหากันบางทีมันก็ต้องมองเป็นธรรมดา
แต่คือแบบขณะนี้ไม่ได้ดื่มหรือว่าไม่ได้อะไรนะคะ
คือแบบว่ายังดีกันอยู่เลยก็ยังมาทำร้ายกันแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เขาแบบว่าสู้คนอีกคนนึงอะ
คือตัวคุณเองก็จะเจ็บเหมือนกันอย่างนี้
ค่ะ เขานั่งกินก๋วยเตี๋ยวประมาณคำหนึ่งสองคำแล้วแม่เขาก็
คิดตังค์ แล้วเขาก็เดิน ออกไป คิดตังค์แล้วก็ดึงลูกกลับไปเลย แล้วใช่แต่ กลับไป เลย
สงสารน้องตรงที่แบบคือแม่เขาไม่ถามน้องสักคำว่าน้องเป็นอะไร
น้องเป็นยังไงบ้าง หน้าเขาก็จะปูดบวม
นี่น้องพนักงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบอก
นี่ขนาดคนที่เป็นแม่หนุ่มเสื้อขาวก็ยังไม่ไปถามน้องเสื้อดำเขาสักคำ

เอาเป็นว่าล่าสุดนะครับเสื้อดำที่ถูกเตะไปนะครับ
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพสเม็ดนะครับที่จังหวัดชนบุรี
เราถามไปยังพันตำรวจเอกชนะชัยเกษมวงภูมิกับการสพเสม็ด
ท่านบอกว่าตอนนี้คนบาดเจ็บมาแจ้งความเอาไว้แล้ว
แจ้งตั้งแต่เมื่อวานเลยนะฮะวันเกิดเหตุนะครับ
กำลังให้ชุดสืบสวนไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิด

ซึ่งคิดว่าคงจะตามตัวไม่ยาก
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย
พอก่อเหตุเสร็จแล้วก็เดินไปหน้าร้าน
แล้วก็ไปขึ้นรถยนต์แล้วก็ขับออกไป
เดี๋ยวจะไล่ดูเรื่องทะบงทะเบียนอะไรพวกนี้ด้วย

หรือถ้าป่านนี้คุณรู้ตัวแล้วล่ะนะมันเป็นข่าวดังแล้ว
ยังไงไปหาทางสพสเม็ดที่ชนบุรีซะ

ขนาดไม่ใช่ผับบาร์ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ